ส่วนนี้อะไรคะระทึกกระบะชนรถขนเงินไฟลุกท่วม

ใช่เร่งช่วยคนเจ็บติดด้านในความยากคืออะไรรู้ไหม
เหมือนที่ดอมบอกค่ะรถขนเงินของธนาคาร

ระบบเซฟตี้ไงฮะกว่าจะใช้เวลาช่วยออกมาได้นี่ก็
ก็นานเหมือนกันนะคะแต่บอกว่าที่บอกว่าระทึก
เนี่ยเพราะมันเกิดไฟลุกท่วมด้วยค่ะ

ถ้าเขาขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนั้นน่ะ

รถกระบะตามรายงานข่าวมาคนเดียว

คนขับกับคนนั่งข้างมากันทั้งหมดสองคนนะคะ
กว่าจะช่วยสามชีวิตออกมาได้ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
โอ้โหแต่สุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บทั้งสามเลย
ต้องรีบนำทั้งสามคนไปส่งโรงพยาบาลค่ะคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือถนนสายเลี่ยงเมืองมุ่งหน้าขาออกไป
อำเภอวารินชำราบบริเวณบ้านทัพไทยตำบลแจงระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
โอ้โหนี่ดูสภาพนะคือไฟไหม้เนี่ยหนักเลย
ก็คือบริเวณห้องเครื่องของรถกระบะคุณผู้ชม
นี่ค่ะนี่ตอนที่ช่วยคนเจ็บออกมาได้แล้วนะคะ
นี่มันไปตกร่องกลางถนนแบบเนี้ยไปเสียหลักอีท่าไหนเนี่ยฮะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ารถทั้งสองคันเฉียวชนกัน
ก็เลยทำให้เสียหลักตกลงไปในร่องกลางถนนแบบนี้แล้วไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้า ข้างทาง
โอ้โหจนเกิดไฟลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องของรถกระบะ
เจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่เห็นไหมคะต้องระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นร่องกลางถนนไปพบรถกระบะคันนี้สี่ประตู
ทะเบียนกไก่ออ่างสี่สองเจ็ดสามอุบลราชธานี
คนขับรถกระบะชื่อว่าพัฒนภงวงศาอายุยี่สิบสามปี
เป็นคนขับนี่สภาพรถพังยับเหมือนกันนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วส่วนรถขนเงินของธนาคารกรุงไทย
ทะเบียนทถุงสคศสี่สองสองกรุงเทพมหานคร
นายเดชเป็นคนขับ อืมสภาพก็มีรอยเฉียวชนเหมือนกันนะคะ
ครับเบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน
ว่าไอ้ลักษณะการเฉียวชนเนี่ยเป็นแบบไหน
ใครผิดใครถูกก็ต้องมีการดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ
เพราะว่าทรัพย์สินทางราชการเสียหายด้วยก็คือเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทาง
เสียหายด้วยกี่ต้นก็ว่าไปคูณจำนวนเงินไปนะคะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้ทั้งสามคนปลอดภัยนะคะ ครับ